ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดอ่างทองค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพ
จากกล้องวงจรปิดนะคะที่บ้านหลังนึงจะเห็น
มีผู้ชายคนนึงอายุน่าจะยี่สิบต้นต้นครับแอบเข้ามาในบ้าน
นี่นะคะผู้ก่อเหตุคนนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปขโมย นี่นะ
กางเกงในของเจ้าของบ้าน ขโมยเสร็จแล้วยังไงรู้ไหม
พี่อุ๋ยเอากางเกงในไปตักไว้ให้ที่เดิม แล้วตัวเองก็ โอ้ย
หนีออกไปจากบ้านมุดรั้วออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ที่เคยเห็นอย่างมากก็มาขโมยชุดชั้นในแล้วก็หนีไป

สำเร็จความไข้ตรงนั้นเลยในบ้านเขาเลยตรงราวตากผ้าเลย

คือบ้านหลังนี้เจ้าของที่อยู่ในบ้านก็เป็นผู้หญิงนะคะเป็นคุณครูนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าครูเอก็แล้วกัน

อยู่ในอำเภอโพทองสิบแปดเมษายนสิบโมงเช้านอนเล่นอยู่ในบ้าน

แล้วส่งภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู แล้วถามเธอว่าผู้ชายคนนี้ใครอะอยู่หน้าบ้าน อืม

เธอตกใจ รีบลุกไปดูไม่เห็นใครแล้ว

ทีนี้ก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดช็อกเลยก็เห็นภาพนี้แล้วค่ะ

ผู้ชายคนนี้อย่างที่บอกนะคะน่าจะอายุสักยี่สิบต้นนะคะ
คือลอดรั้วมาตรงมาที่ราวตากผ้าเลยนะคะไม่ได้แบบไปตรงอื่นเลยอะ
คือเข้ามาปุ๊บพุ่งไปที่ราวตากผ้าสอยกางเกงในลงมา
สำเร็จความไคร้คือเหมือนกับหันมาแล้วเห็นกล้องวงจรปิดแล้วเลยหลบมุมไปนิดนึง
สุดท้ายตากให้ต่อกางเกงในแล้วก็หนีไป
ครูเอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็แปลกใจกางเกงในที่ตากไว้เป็นรูแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นรูตรงเป้าสี่ห้าตัวตอนแรกนึกว่าเอ๊ะอะไรมากัดขาดหรือเปล่า
หรือไปซักแล้วมันขาดหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเท่านั้นแหละเลยรู้สาเหตุที่กางเกงในขาดค่ะ
คุณครูบอกกลัวมากนะคะรู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความเพราะต้องจับมาดำเนินคดีนะคะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เป็นภัยกับสังคมค่ะ
มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ทุกตัวเลยค่ะ
ตอนแรกหนูก็สงสัยอยู่เหมือนกันตอน
คิดว่าซักหรือว่ามันยังไงมันเปื่อยหรืออะไรก็ไม่ใช่ค่ะ
สังเกตดูก็เลยตัดสินใจกับแฟนว่าจะติดกล้องวงจรปิด อืม
ครอบครัวเขาเห็นเนี่ยเขาเขาต้องรู้แหละว่าเป็นใครอะค่ะคือคุณต้องดูแลนะฮะไม่อย่าง
งั้นเนี่ยเกิดต่อไปมันไปก่อเหตุที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้มันจะยุ่งนะฮะ ใช่ค่ะ